คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะคะ

มายิงอดีตทหารพรานวัยสามสิบสามปีเสียชีวิต
คือถ้าเกิดว่าดูจากพฤติการการก่อเหตุผิวเผินเนี่ย

ถ้าเกิดว่าดูแบบนี้เหมือนจะประสงค์ต่อทรัพย์ไหมค
มันมีอะไรมากกว่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชู้สาว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดเพราะถ้าเกิดว่าไปดูประวัติของอดีตทหารพรานผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
มีประวัติเคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะคะนะคะอดีตทหารพรานนายนี้
แล้วก็เป็นผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณากรหรือว่าตั้มทองหนูเอียดอายุสามสิบสามปี
นี่ค่ะถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนนะคะคาดว่าน่าจะเป็นปืนลูกซอง
ยิงที่อกด้านซ้ายแล้วก็ต้นขาขวาแผลชะกันนะคะ
นี่นะคะอ่าอะทีนี้ คุณากรผู้ตายเนี่ย
เคยเป็นอดีตทหารพรานอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
หลังจากนั้นก็ลาออกจากราชการกลับมาอยู่ที่บ้านที่ควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะคะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณากรเคยถูกจับในข้อหายาเสพติดมาแล้วถึงสองครั้งสองคราด้วยกัน
ทีนี้คุณผู้ชมก็ต้องมีการขยายความกันต่อนะคะ
ว่าจริงแล้วมันเกิดขึ้นเนี่ยมูลเหตุจูงใจเกิดจากอะไรกันแน่
นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
วันนี้ไปเจอกับตำรวจพอถพิสูจน์หลักฐาน
เก็บกู้วัตถุระเบิดลงพื้นที่
นี่ค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่แบบนี้นะคะ
เขาก็ต้องลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานต่างกันต่อนะคะ
ทีนี้คุณภูริพัฒน์มีโอกาสไปพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เป็นคนโทรศัพท์ไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าตัวเล่าบอกว่าเมื่อวานนี้สักประมาณสี่โมงเย็น
กำลังปลูกผักอยู่ที่ข้างขนำ
ตอนแรกได้ยินเสียงแหละเสียงคล้ายเหมือนปืนเนี่ย
ดังขึ้นสองนัดแต่คิดว่าไม่น่าจะใช่

ไม่ได้เล่นน้ำอย่างเดียวนะคะ ชอบจุดประทัดด้วยครับ
ก็เลยเข้าใจว่าไอ้ปั้งปั้งสองนัดเนี่ย
น่าจะเป็นเสียงประทัดก็ไม่ได้เอกใจอะไร

มีเด็กขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้าน
แล้วตะโกนบอกว่ามีคนตายนะ

เราได้ยินเสียงปั้งปั้งสองรอบ
มันปั้งที่หนึ่งแล้วนาน

ถ้าเกิดว่าดูผิวเผินเบื้องต้น
แล้วเอาสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทของผู้ตายไปเอาโทรศัพท์มือถือไป
ทีนี้ ก็เลยมีการตั้งข้อสันนิษฐานตั้งข้อสังเกตกันว่าน่าจะเป็นเด็กแถวนั้นหรือเปล่าที่ติดยา
เพราะตรงนั้นเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามคุณวิเชียนคงแข็งเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่า
ตรงจุดนั้นใกล้กับจุดที่พบศพผู้ตาย
มักจะมีกลุ่มวัยรุ่นจับกลุ่มกันมาเล่นน้ำ
แล้วบางครั้งเนี่ยก็จะมีการเข้าไป
มั่วสุมเสพยาเสพติดกันด้วยจากวัยรุ่นต่างถิ่น
แล้วที่สำคัญตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยวลับตาคน
เป็นไปได้ไหมเสพยาเสพติด
เสร็จปุ๊บพอเห็นผู้ตายเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา

คุณภูริพัฒน์นอกจากจะลงพื้นที่ไปดูเรื่องของหลักฐานแล้วก็
แล้วเนี่ยนะคะ วันนี้ไปที่วัดควรแพรกหาด้วย ญาติเนี่ยนำศพของคุณคุณากรหรือว่าคุณตั้มเนี่ยบำเพ็ญกุศลสดที่นี่นะคะแม่ของผู้ตายแล้วก็แฟนสาวของผู้ตายบอกว่าตอนนี้ยังทำใจรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นไม่ได้ ครับ
เพราะหลังจากที่คุณตั้มออกจากราชการทหาร
ก็กลับมาอยู่ที่บ้านตั้งหน้าตั้งตา
ทำมาหากินวันเอาแต่อยู่ในสวนยาง
ที่ผ่านมาคุณแม่บอกว่าลูกชายไม่เคยเล่าให้ฟังนะคะว่า
ไปมีเรื่องหรือปัญหาความขัดแย้งกับใครค่ะ
เขาเขาเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเคยมีอะไร

นี่เพิ่งคุยกับตั้มไม่เท่าไหร่

ก็ไม่เห็นมีจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาไป
ใช่ เป็นคนนิสัยดีมาก
พอมันเป็นอย่างนี้ขึ้นเนี่ยเราตกใจกันไหมว่าโอ้โห
ตกใจเพิ่งเห็นเฟสตอนดึกแล้วเมื่อคืน

ไม่ได้สงสัยใครเลย

ปกติลูกเราเป็นคนแบบไปหาเรื่องไปมีเรื่องมีราวกับคนใครไหม

ไม่มีเรื่องกับใครไม่มีอะไรเลย

เพราะว่าสามีก็ไม่รู้แม่ไม่รู้นะ
ก็ไม่ได้บอกอะไรก็ไม่ได้ ระบายอะไรเลย
ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยนะคะมีข้อมูลมาล่าสุดเนี่ย
ตำรวจได้มีการเชิญตัวผู้ต้องสงสัยสองรายมาสอบปากคำ
คนแรกเป็นผู้ชายเป็นลูกชายอดีตนักการเมืองท้องถิ่นนะคะ
แล้วอีกคนหนึ่งเป็นหญิงสาวหน้าตาดี
เพราะตำรวจไปพบหลักฐานที่เชื่อมโยงว่า
ลูกชายนักการเมืองท้องถิ่นคนนี้ มาชอบพอกับผู้หญิงที่หน้าตาดี
แล้วผู้หญิงหน้าตาดีคนนี้มาติดพันกับผู้ตาย
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของชู้สาวหรือเปล่า

แต่จากการสอบปากคำทั้งสองคนให้การปฏิเสธ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ว่าจะเป็นเรื่องของปมขัดแย้งยาเสพติดประสงค์ต่อทรัพย์
หรือแม้กระทั่งประเด็นปัญหาชู้สาวค่ะ